เอาแล้วเห็นคุณสืบสกุลเล่าข่าวเรื่องนี้มาใช่ไหม
ขอหยิบข่าวด้านหลังเนี่ยมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเลยได้ไหม
คุณผู้ชมช่วยคิดหน่อยสิคะถ้าไม่ใช้คำว่าช่วย

นี่ผู้รับเหมาเขาทำถนนนะ แล้วปรากฏว่าไอ้ป้ายเตือน อ่าฮะ
หรือว่าไฟมันก็ไม่ได้มีแบบว่าตลอดทาง
ปรากฏว่าพ่อลูกแล้วลูกอะห้าหกขวบอะค่ะ
ขี่มอเตอร์ไซค์มาตกหลุม

เนี่ย เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยค่ะ
แล้วอาการพ่อลูกคือตอนนี้น้องต้องนอนนิ่งอยู่เลยนะ

ส่วนคุณพ่อออกมาร้องไห้นะ
ร้องกับสื่อเลยว่าใครจะรับผิดชอบ
คิดดูสิเล่าให้กับนักข่าวไทยรัฐฟังทั้งน้ำตาค่ะ

นี่คือน้องธนกรค่ะน้องจะหกขวบแล้ว
เป็นลูกของคุณพ่อชะนินไกรวงอายุสามสิบเอ็ดปี
น้องนอนนิ่งแบบนี้อยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
ไม่ได้มีอาการเจ็บภายในแต่หมอบอกว่าไม่ได้หรอก
เหตุการณ์ที่คุณพ่อเล่าให้กับนักข่าวของเราฟังแล้วก็ร้องไห้ไปด้วยเนี่ย
บอกว่าเพิ่งเกิดขึ้นเมื่อคืนวันที่สามสิบวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย

คุณพ่อนะขี่มอเตอร์ไซค์มามากับน้องธนกร
ก็จะไปรับภรรยานี่แหละทำงานอยู่ที่ร้านอาหาร
ที่อำเภอเมืองของสุราชตอนขี่ออกจากบ้านมาสักครึ่งทางละ
อยู่ตรงหน้าห้างเมกาโฮมถนนเลี่ยงเมืองค่ะ
จุดตรงนั้นคุณผู้ชมดูสิคะ เนี่ย ครับ
เขาทำถนนอยู่ทั้งสองฝั่งเลยนะ
เห็นเป็นท่อซีเมนใหญ่แล้วฝั่งนี้ก็เหมือนกับมีเชือกกั้น

โอ้โห รถเล็กรถใหญ่ตกหลุมหมดนะฮะ
แล้วไฟสัญญาณมันต้องบอกชัดเจนสิต้องมีป้ายเตือนบอกชัดเจนสิ

พ่อขี่มอเตอร์ไซค์มาก็มองไม่เห็นรถก็ตกลงไปในหลุม พ่อกับลูกกระเด็นไปคนละทางเลยค่ะ คือปัญหาก็เกิดจากว่า ก็ไปเจอลุ่มนั้นแล้วก็ผมก็มองไปอะไรไม่เห็นเลยเพราะว่าพอลงลุ่ม
นั่นก็คือตึงเดียวเลย ขนาดลุ่มมันก็ใหญ่เหมือนแหละ พอลงลุ่มนั้นก็ปุ๊บแล้วก็ กระเด็นไปคนละทิศคนละทางเลยไม่มีป้ายไม่มีไฟไม่มีกล้วยแทง barrier อะไรไม่
แต่ถ้าถึงความสว่างมันก็ไม่ไม่มากพอพี่ผมอยากให้เขาเอามาดูเหตุการณ์ที่ว่าเขาได้ทำไว้ กับการก่อสร้างเขาว่าความปลอดภัยของประชาชนมีตรงไหนมั้ง
มีแต่ไฟถนนที่เป็นเกาะกลางเนี่ยนะคะแล้วความสว่างก็ไม่พอด้วยดูสิ
นี่แหละเห็นไหมสองข้างทางเนี่ยแล้วแบบท่อปูนก็วางกันอยู่แบบนี้ค่ะ
พอมามืดมันก็มองไม่เห็นพ่ออยากให้ผู้รับเหมาผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยมารับผิดชอบหน่อย
แล้วดูเคสที่เกิดขึ้นกับลูกชายค่ะไม่ใช่แค่กั้นเชือกแบบนี้นะจะซ่อมจะทำถนนเนี่ย
แล้วล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเมื่อตอนสายที่ผ่านมาค่ะ
ทางผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์นะผู้ว่าวิชวุทย์จินโต พร้อมกับแขวงการทางสุราษฎร์นี่ดู
ให้ดูภาพเมื่อเช้าเลยค่ะลงพื้นที่เลยนะแล้วก็บอกผู้รับเหมาบอกว่า
ให้เอารถมาบดกรีดถนนแล้วก็เทปูนฝังกลบให้มันเสมอกัน
ทุกหลุมนะต้องวางป้ายด้วยต้องเพิ่มไฟส่องสว่างด้วย
ส่วนการก่อสร้างที่จะวางท่อระบายน้ำมันเป็นโครงการใหญ่
ต้องรีบทำให้เสร็จตามกำหนดนี่ค่ะคุณผู้ชมเห็นไหม
ทางจังหวัดเองผู้ว่าบอกว่าตอนนี้ไม่ได้นิ่งนอนใจเลยนะ
เหตุการณ์ครั้งนี้อันนี้เป็นบทเรียนเลยแหละ
ให้กับผู้รับเหมาต้องทำงานแบบระมัดระวังมากกว่านี้ค่ะ
คือปัญหาก็เกิดจากว่าเขาหลุมตรงนี้นะครับ
มันทำเป็นส้มทางขึ้นมาใช่ไหมครับ
แล้วก็การฝังกลบ มันไม่ละเอียดร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ทำให้มันเป็นเนินขึ้นมานะครับเมื่อมอเตอร์ไซค์ขับมาเนี่ย
ก็ กระดอนขึ้นมานะครับทำให้รถเสียหลักนะครับ
ข้างทางได้อย่างนี้เนี่ย ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับผม
ท่านนายช่างผู้ควบคุมงานท่านปภจังหวัด
ทางพี่ๆตำรวจเขาก็ลงมาดู
เพื่อที่หาทางแก้ไขเนี่ยกันที่กำลังจะให้
รถมาเกรดแล้วก็บดอัดให้มันเสมอเลยนะครับ
ผู้รับจ้างเนี่ยจะได้ทราบว่า ถ้าทำอะไรเนี่ยมันต้องเคลียร์พื้นที่ให้เรียบร้อย
ไม่งั้นเนี่ยมันก็เกิดผลกระทบกับพี่น้องประชาชน
คือเท่าที่ฟังจากผู้ว่าจริงผู้รับเหมาเนี่ย
ก็ไม่น่าจะมารับงานนี้เป็นงานแรกหรอก
คือน่าจะรู้หรือว่ารอบครอบมากกว่านี้

มันก็จะกลายเป็นวัวหายแล้วก็ล้อมคอกแบบนี้ทุกครั้งไปสิ

แล้วก็บอกว่ามาเป็นบทเรียนแล้วค่อยมาแก้ไขค่ะ
ผู้ว่าเนี่ยนะมีการสั่งให้ทางแขวงการทางเข้าไปดูอาการของน้องธนกร
ให้ดูอาการแล้วก็ให้การช่วยเหลือด้วย
ซึ่งตอนนี้อาการน้องถือว่าก็ยังคงสาหัสอยู่
นอนนิ่งอยู่บนเตียงแต่ว่าน้องรู้สึกตัวแล้ว
นะคะ สงสารน้องเนอะ
ใช่แล้วก็ขอให้อาการน้องดีขึ้นโดยเร็วด้วยนะคะ